กรณีที่พ่อเลี้ยงกับแม่แท้ที่เบ่งน้องออกมา
น้องสายฟ้าอายุหกขวบน้องเสียชีวิตในรถ
แล้วตอนแรกพ่อเลี้ยงกับแม่แท้บอกว่าน้องโดนคุณสัยแล้วเสียชีวิต
แต่ตำรวจเนี่ยเอาตัวน้องไปชนะสูตรพลิกศพปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ
น้องโดนทำร้ายร่างกายเสียชีวิตเค้นสอบพ่อเลี้ยงอย่างหนัก
กระทั่งพ่อเลี้ยงยอมรับว่าผมเป็นคนทำร้ายร่างกายน้อง
แล้วเอาน้องไปไว้ในรถจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
ตอนนี้ผู้ต้องหามีคนเดียวนะคุณผู้ชมก็คือพ่อเลี้ยง
ส่วนแม่แท้ของน้องเนี่ยตอนนี้ยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะ
ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาแต่ตำรวจบอกว่าต้องขยายผลต่อว่า
คุณมีส่วนร่วมในการกระทำให้น้องเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนั้นเดี๋ยวว่ากันนะคะแม่แท้ลูกตาย

ปรากฏว่าคุณผู้ชมตอนแม่จะไปงานศพลูก
ชาวบ้านโกรธค่ะด่าสาบแช่งแล้วรุมประชาธรรมแบบนี้นะคะ

ทำจริงไหมพยักหน้าก็ได้ไม่ต้องตอบ ทำจริงไหมครับ จริงไหมครับ สบายใจเลย ฮะ

ไม่โดนนะ ถ้าแม่เข้ารถไม่ทันนี่น่วมเลย
น่าจะนะคะคือโดนนิดเดียว

เนี่ยเหตุการณ์เกิดสักประมาณทุ่มครึ่งนะคะ
คุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยเวลา เหตุการณ์รุมประชาธรรมเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ต้องหาตำรวจเอาตัวผู้ต้องหาไปทำแผน

แต่นี่เป็นแม่แท้ของน้องค่ะจะไปงานศพลูก
กลับเป็นว่าชาวบ้านไปรุมประชาธรรมแบบนี้ค่ะ
ตำรวจต้องกันนะฮะเอาตัวขึ้นรถไปแบบนี้
ทีนี้ทั้งชาวบ้านเอ่ยทั้งญาติของน้องสายฟ้าเอ่ยโกรธค่ะ
เพราะเขาเห็นพฤติกรรมแม่แท้กับพ่อเลี้ยงเนี่ยที่ทำร้ายร่างกายน้องทันโทษนะคะ
เขาเห็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจต้องกันตัวเอาไปแบบนี้ค่ะเห็นไหม
ชาวบ้านไปตีตีทุบรถอะคือทำตัวไม่ได้ก็ทุบรถก็ยังดีวะนะ
โกรธแค้นจริงเลยนะคะเพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดร้ายมาก
ตัวเองอุ้มท้องลูกมาเก้าปีแล้วเป็นคนเบ่งคลอดลูกออกมา
แล้วสุดท้ายมาปกป้อง สามีใหม่ พูดง่ายผัวใหม่
แล้วเนี่ยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเก้าเดือนนะคะทานโทษตั้งท้องมาเก้าเดือน
แล้วนี่ชาวบ้านเขาโกรธแค้นแบบนี้นะคะ
ดูภาพบรรยากาศไปแล้วมาดูเรื่องของคดีความกันหน่อย
คดีความนะคะตำรวจสพแหลมงอบ
คุมตัวนายปัญญาพ่อเลี้ยงไปส่งสารฝากขังเจ้าตัว
สีหน้าเป็นไงบ้างคะเรียบเฉยเรียบเฉยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดทั้งสิ้นนะคะ

คือตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวก็คือนายปัญญาเนี่ยบอกว่าทำคนเดียวถูกไหม ตอนแรกเนี่ย ครับ

ภรรยาก็คือนายนารินรัฐแม่แท้ของน้องสายฟ้า
เป็นคนเปิดปากรับสารภาพก่อนว่าพ่อเลี้ยงก็คือนายปัญญานั่นแหละ
เป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายน้องจนกระทั่งน้องเนี่ยสะบักสบอมแล้วเอาตัวไปไว้ในรถ
หลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้นปัญญาถึงจะยอมรับสารภาพ
แม่เลี้ยงบอกว่าแม่แท้บอกว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
แต่ล่าสุดพอตำรวจไปเค้นสอบนายปัญญา
ปัญญาซัดทอดบอกว่าเดี๋ยวนะที่ผ่านมานายนางนรินรัตน์เนี่ย
แม่แท้ของน้องเนี่ย ก็เคยทำร้ายลูกชายด้วยเหมือนกัน

ทั้งคู่นั่นแหละที่ผ่านมาเคยทำร้ายลูกชายด้วยเหมือนกัน
นารินรัฐตำรวจก็เลยสอบปากคำอีกรอบหนึ่งยอมรับค่ะ
รับคราวนี้ยอมรับนะว่าเคยทำร้ายลูกชายจริง
แต่เป็นการใช้ไม้แขวนเสื้อแบบไม้ตีลูกจนกระทั่งไม้หัก

ตีลูกจนกระทั่งไม้แขวนเสื้อหักแล้วตีมานานแล้ว
ทานโทษนะคะตำรวจไปค้นเจอ
ไม้แขวนเสื้อที่บอกว่าตีลูกจนไม้หัก
ค้นเจอในถังขยะซึ่งอยู่ใกล้กับ รถที่น้องไปนอนเสียชีวิตเนี่ย

ตำรวจถามนารินรัฐแล้วไอ้ส่วนประกอบมันหายไปไหน

เฮ้ยคุณถ้าคุณบริสุทธิ์ใจเนี่ยคุณก็ต้องทิ้งในถังขยะเหมือนกันถูกไหม

ตำรวจบอกว่ามันก็แปลกแล้วมันก็แปลกแล้วนะคะ

ทีนี้ตอนที่ตำรวจจะเอาตัวนายปัญญาไปฝากขังนะ
นารินรัฐรักผัวมากค่ะ ร่ำลากันครั้งสุดท้าย
จูบแล้วลานี่จังหวะนี้อุ้มลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนนะคะ
อยู่ในอ้อมกอดแล้วมือหนึ่งก็กอดผัวใหม่ตัวเองนะฮะ
แล้วค่อยบรรจงจูบที่หน้าผากอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
พอ ไปไปเข้าห้องขัง โอเคนะ ก็บอกเขาเราจะเลี้ยงลูกไว้รอ ไปสัญญา
โอเคนะ จูบแล้วลา จูบลากันแล้ว

ไม่มีสำนึกความสูญเสียที่เกิดขึ้นเลย
แล้วเนี่ยค่ะลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือน
เป็นลูกระหว่างนารินรัฐกับนายปัญญาผัวใหม่
คือเด็กตอนนี้ไปอยู่ในการดูแลของพมจังหวัดแล้วนะคะ
ทีนี้นารินรัฐยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่า
การกระทำครั้งล่าสุดที่ทำให้น้องสายฟ้าถึงขั้นมาเสียชีวิต
ฝีมือของนายปัญญาเนี่ยตัวเองไม่ได้เป็นคนร่วมฆ่านะ
ไม่ได้เป็นคนร่วมก่อเหตุนะคะตำรวจบอกว่าแล้วแต่จะพูด

แล้ววันนี้ค่ะพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผอบตรจะไปประชุมสรุปทางคดี
ดูแลคดีนี้ด้วยตนเองนะคะบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่ค่ะวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วแม่แท้ใช่หรือเปล่า
เป็นคนร่วมกระทำด้วยหรือเปล่าเพราะชาวบ้านบอกว่า
มันเป็นไปได้นะว่าจริงแล้วอาจจะเป็นแม่นั่นแหละ
เป็นคนลงมือทุบตีทำร้ายร่างกายน้องแต่ผัวใหม่เป็นคนรับโทษแทน
อันนี้สอบไม่ยากเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเค้นได้อยู่แล้วเรื่องแบบนี้
ในไลฟ์รายการของเราคุณผู้ชมก็โอ้โหคอมเมนต์กันเดือดมาก
มาเป็นห่าฝนเลยแหละ ร้อนแรง นะฮะ